กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมไปข่าวที่เขาเมาส์กันว่า

จะบอกว่าบอนไซเอ่ยผ้าพันคอเอ่ย
ฝากน้องหมาเอ่ยสำหรับคู่ของทัพทิมแล้วก็ปลื้ม
ตกลงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันยังตัดบัวยังเหลือใยอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ

ก็เลยทำเอากองเชียร์อดีตคนเคยรักทัพทิมมัลลิกาและปลื้มสุรบถค่ะ

หลังจากที่น้องทัพทิมได้โพสต์ภาพของขวัญวันเกิด
อดีตสามีซื้อให้ลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
รวมไปถึงเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
สาวทัพทิมมาเลยจ้ามาทั้งต้นเลยนะคะ
เอาต้นบอนไซค์ค่ะเข้าไปสวัสดีปีใหม่
อดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัย

อย่างนี้นะคะก็เลยทำเอาหลายคนคิดไปไกล
ล่าสุดหนุ่มปลื้มมาเองจัดเต็มเคลียร์ชัดแบบตรงไปตรงมา
ความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาพูดเลยตรง
คือจริงแล้วผมกับทัพทิมเนี่ยคือเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะ
คือนานที่เราจะคุยซึ่งส่วนใหญ่ผมจะทักไปหากับคิมในเรื่องเดียวเลยฮะ
คือหมา ผมเป็นห่วงหมาผมมากแล้วผมคิดถึงหมาผมมาก
ผมถามให้เลยแล้วกันนะฮะ ไม่ครับไม่แน่นอนนะครับผม
ผมเป็นคนชัดเจนในเรื่องนี้ผมมองว่ารักที่มันจบไปแล้วเนี่ย
มันหมดไปแล้วมันคือหมดจริง
ในเมื่อเราไม่จำเป็นต้องเกลียดกันมันก็เลยเหลือแค่อย่างเดียวแล้ว
มันก็เลยเหลือแค่เพื่อนในเมื่อมันเป็นคนรักต่อไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดข่าวว่าเรื่องจะกลับไปไหมเนี่ยไม่มีทางคง

ไม่มีทางคงเป็นเรื่องยาก

ส่วนภาพที่เห็นเนี่ยไปกินข้าวมาไม่ใช่สาวทัพทิมนะคะ
หลายคนก็เดาว่าเออสงสัยจะเป็นความรักครั้งใหม่หรือเปล่า
คุณปลื้มเองก็ชี้แจงเลยบอกว่ากับหงหยกเนี่ยก็เป็นการพูดคุยกัน
เพื่อทาบทามมาร่วมโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่ปลื้มเองเนี่ยนะคะ
แท่นเป็นผู้กำกับก็เท่านั้นค่ะ
ส่วนว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้หรือเปล่า
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ

พอดีผมมีโปรเจกต์หนังอันนั้นแล้วทีนี้น้องหูหยกเขาเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
แล้วบวกกับน้องหงหยกเขารู้จักกับคุณพ่อผมเขาสนิทกับคุณพ่อ
เราเลยรู้จักกันแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็คุยกัน

แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักฮะ
แล้วก็คือว่าเราก็รู้สึกว่า
บางครั้งผมไม่อยากฟันธงนะครับคือฟันธงว่าคนนี้น้องนะคนนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับมนุษย์นะครับจิตใจมนุษย์มันยากอย่างถึงอยู่แล้วผมว่าผมว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะรักวันไหนจะเป็นยังไงอะไรยังไงผมว่ามันเรื่องของอนาคตจริงๆ ไม่ต้องไป turn ไม่มีใคร turn ใครคุณคู่นี้เขาเป็น เพื่อนกันเหมือนเดิม เออ
อย่างที่บอกไปว่าถ้ามันมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเป็นคนรักไม่ได้แล้ว
อย่างน้อยก็ยังเหลือความเป็นเพื่อนกันอะไรเทิร์นมาเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้ไม่มี
คือเขาบอกว่าความรักมันมีในหลากหลายรูปแบบ
อยู่ที่ว่าเขาสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันในแบบไหน

สบายใจในการเป็นเพื่อนกันก็อยู่กันไปแบบนี้ดีกว่านะคะ